หลังจากที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

เพื่อจัดการกับปัญหานักเรียนนักศึกษา
ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
โดยผู้ปกครองจะต้องมีส่วนรับผิดชอบ

เพราะว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงาน
สามารถที่จะทำงานได้อย่างคล่องตัว

และก็จะกลับมาตีกันเหมือนเดิมอีก
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ ภาพกลุ่มวัยรุ่นใช้ความรุนแรงก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันตามที่สาธารณะต่างๆ จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบ
ได้กลายเป็นภาพที่คุ้นชินกันในสังคม การพัฒนาจากการทะเลาะวิวาทแบบมีปากเสียงกระทบกระทั่ง มาถึงการพกพาอาวุธมาทำร้ายซึ่งกันและกัน สะท้อนให้เห็นว่าปัญหานี้ทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นปัญหาสังคม ที่หลายหน่วยงานพยายามหามาตรการแก้ไขเร่งด่วน
ทำให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่

หวังแก้ไขปัญหาการทะเลาะวิวาสของนักเรียนและนักศึกษา
ที่จำเป็นต้องกำหนดมาตรการทางกฎหมายเพิ่มเติม
อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปและการจัดระเบียบในสังคมขึ้น
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สนองนโยบายพร้อมระบุการออกประกาศคำสั่งครั้งนี้ถือเป็นเรื่องดี
และเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ช่วยให้การกำหนดมาตรการชัดเจนขึ้น
รวมถึงการดำเนินคดีกับผู้ปกครองในฐานะที่ปล่อยปะละเลย
ไม่ดูแลเด็กในปกครองให้มาก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ขณะเดียวกันเยาวชนก็สามารถใช้สติยั้งคิดได้มากขึ้น
เมื่อทราบว่าผู้ปกครองจะเดือดร้อนไปด้วย

สามารถแก้ปัญหาในเรื่องนักเรียนตีกันได้ดีขึ้น
เพราะมีบทลงโทษด้วยกับผู้ที่ปล่อยปะละเลย
ทั้งผู้ปกครองครูบาอาจารย์หรือคนที่เกี่ยวข้อง
ก็ถือว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้ได้ให้เครื่องมือมาช่วยแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ย่านตลาดมีนบุรี

มักจะเกิดปัญหาวัยรุ่นยกพวกตีกันอยู่บ่อยครั้ง

มักเป็นทางผ่านของนักเรียนสถาบันต่าง
มักนัดแนะกันมาเพื่อทะเลาะวิวาสเสมอ
จากคำบอกเล่าของผู้ค้าและผู้อาศัยอยู่ย่านนี้บอกว่า
มักจะได้รับความเดือดร้อนจากความคึกขนองของกลุ่มวัยรุ่น
เนื่องจากมักวิ่งไล่กันและคว่างป่าเข้าของ
โดยไม่สนใจสังคมรอบข้างและไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ซึ่งการออกมาตรา สี่สิบสี่ มาบังคับใช้

แล้วก็จะกลับมาทำซ้ำอีก
มันเดือดร้อนเหมือนกันเวลาอยู่อย่างนี้
เด็กมันก่อความวุ่นวายมันก็ทำให้สังคมมันดูไม่ดี

ก็ดีครับบางทีก็ดีกับคนสัญจรนะครับ
เพราะบางทีรถเขาเด็กมันปลาเข้าของเลย

เพราะบางทีมันก็ปลาแก้วปลาอะไรกัน

ติแก้ได้ตอนนี้เดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมาเหมือนเดิม
แม้ว่ามาตรการหลังจากนี้ตำรวจนครบาลจะส่งหนังสือถึงสถาบันการเงิน
สถาบันการศึกษารวมถึงผู้ปกครอง
เยาวชนในการปกครองเข้าข่ายหรือเคยกระทำความผิด
เพื่อเป็นการเตือนให้ระมัดระวังและดูแลมากขึ้น
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ผู้ปกครองต้องให้ความรักและเอาใจใส่
อบรมบ่มนิสัย รวมถึงสังคมเอง
ก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาในการเฝ้าระมัดระวัง
เพื่อให้ปัญหาดังกล่าวลดน้อยลงจนหมดไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน